เป็นเรื่องเกี่ยวกับผีสางเทวดาแล้วนะหมอปลาได้ช่วยทุกเรื่อง อื่นก็ช่วย
ถึงเวลาที่หมอปลาอยากให้คนอื่นช่วยบ้างโดยเฉพาะตำรวจค่ะ
เพราะว่ามีหนุ่มปริศนาคนหนึ่งอยู่ดีบุกไปที่บ้านแล้วเอาปืนอะ
ไปจ่อหัวลูกน้องหมอปลาเลย
คุณผู้ชมลองไปฟังเสียงพี่น้ำฟ้าภรรยาของหมอปลา
เล่าให้ฟังหน่อยค่ะ บอกไปแล้ว เขาก็จะช่วยแต่แบบไม่ชอบที่แบบ คือสังคมยุคนี้มันไม่ยุติธรรมอยู่
แล้วจะทำไงมันยุติธรรมได้ก็ไม่รู้เขาก็จะสู้ให้มันยุติธรรมให้ได้อย่างเงี้ย อืมอันนี้คือน่าจะเป็นลักษณะว่าคือหลังเกิดเหตุเนี่ย

เขารู้สึกว่าเหตุการณ์มันเกี่ยวกับการที่หมอปลาไปช่วยคนนู้นคนนี้อะไรเยอะแยะหรือเปล่า
ก็นี่แหละค่ะทีนี้ย้อนกลับไปหน่อยคุณผู้ชมค่ะเมื่อวานนี้นี่เอง
ชายคนนี้ชายปริศนาเนี่ยบุกไปที่บ้านพักของหมอปลา
แม่ไปถึงเสร็จปรากฏว่าเอาปืนไปจ่อหัว
ซึ่งเป็นลูกน้องอะเขาบอกว่ากลัวเลยอะกลัวขนาดนั้นอะ
ถึงกับฉี่ราดทุกคนกลัวกันหมดอยู่ดีเอาปืนไปจ่อหัวเขา
ก็เลยเข้าไปแจ้งความกับตำรวจสภบ้านลาดค่ะที่จังหวัดเพชรบุรี
อยากจะให้ดำเนินคดีกับชายคนนี้แม่อุกอาจมาก
ซึ่งที่สำคัญค่ะคุณผู้ชมค่ะคือพอเขาไปแจ้งความเนี่ย
ตัวผู้ก่อเหตุมีการชิงไปแจ้งความก่อนด้วยนะไปแจ้งความที่สภ.เมืองเพชรบุรี
อ้างว่าไปถูกลูกน้องหมอปลาทำร้ายอีก อ้าวกลายเป็นเรื่องชุลมุนชุลเกแล้วค่ะ อ้าว
ทีนี้หลังทราบจากทนายโนบิตะค่ะเขาไปคุยกับตัวผู้ก่อเหตุมา
เขาอ้างแบบนี้คุณผู้ชมเขาบอกว่าไอ้ที่ทำไปอยากให้หมอปลารักษา
เอ้าเป็นอย่างนั้นไป รักษาอะไรรักษาอาการปวดเมื่อย
เขาบอกเขาไปรักษามาที่ไหนเนี่ยไม่เคยหาย
แล้วที่ถือไปไอ้ปืนมันเป็นปืนบีบีกันเอาไว้ป้องกันตัวเท่านั้น
หมอปลาบอกแบบนี้ว่า ผู้ก่อเหตุคนนี้เป็นคนเดียวกับที่เคยส่งข้อความไปข่มขู่ภรรยาหมอปลามาก่อน
เมื่อวันที่สิบสามกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาก็เดือนที่แล้วนะคะ ค่ะ
แล้วก็มีคนโทรมาหา คุณน้ำฟ้าด้วยว่าไอ้ปลาอยู่ไหนไอ้ปลาทำของใส่เดี๋ยวจะเอาให้ตาย
สุดท้ายบุกมาที่บ้านแล้วใช้อาวุธปืนมาข่มขู่ลูกน้องเขา

แล้วก็บอกด้วยกอดคอสามีว่าให้หยุดช่วยคนไปก่อน
หมอปลายอมรับว่าไม่กลัวตายนะยอมตายหนึ่งชีวิต
แลกกับการได้ช่วยเหลือคนอื่นอีกหลายร้อยพันชีวิตมองว่าคุ้ม
ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งพี่น้ำฟ้าและหมอปลาเองเชื่อว่า
อาจจะเกี่ยวข้องหรือเปล่าอันนี้ตั้งข้อสังเกตว่า ค่ะ
กับการเปิดโปรงคดีหลอกซื้อขายตำแหน่งตำรวจ
เพราะคนก่อเหตุพยายามโทรมาหาแล้วอ้างว่าถูกทำของใส่ค่ะ
ก็นอนคุยกับเมียเมียก็ก็อยากจะบอกให้ผมเลิก
บอกว่าเราไปไล่ผีเหมือนเดิมดีฝ่าเราไม่ต้องไปเสี่ยงกับหมายสาร
ไม่ต้องเสี่ยงกับอำนาจมืด เพราะ ตั้งแต่เรื่องราวที่ช่วยคนมาเนี่ย
ผมว่าเคสหม่อมที่วิ่งตำแหน่งเนี่ยมันน่ากลัวสุด
และที่สำคัญก่อนอันนี้เขาก็มีการ พูดถึงหมอปลากับหนุ่มกัญชัยด้วย
ซึ่งเราไม่ได้เป็นศัตรูกับเขาอยู่แล้ว คือเหมือนว่าผู้เสียหาย
บอกว่าเนี่ยรู้จักอาจจะติดต่อหมอปลากับหนุ่มกัญชัย
ประมาณเนี้ยเขาก็มีการท้าทายแต่เราไม่ได้ไปท้าทายเขาอยู่แล้ว
ก็มันมองมันแปลก เพราะเขาทำพฤติกรรม
ใช้ตำแหน่งหน้าที่ทางสังคมเนี่ยทำกับคนมาเยอะ
แต่ผมคิดว่าผมให้น้ำหนักอันนี้มากกว่า
ได้แฟนนอนร้องไห้ทั้งคืนเมื่อคืน เออนะคะทีนี้คุณผู้ชมคะ
คือล่าสุดเนี่ยทางด้านของหมอปลาแล้วก็พี่น้ำฟ้าเองเขาก็ไปให้ปากคำนะคะ
กับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่สภบ้านลาดแล้วตำรวจก็แจ้งความเอาผิดไปสองข้อกล่าวหากับชายคนที่บุกไปที่บ้านนะคะ
ก็คือบุกรุกโดยใช้กำลังประทุษร้ายหรือว่าขู่เข็นแล้วก็จะใช้กำลังแล้วก็ข้อหาข่มขู่
ก็มีการเอาตัวผู้ก่อเหตุเนี่ยไปฝากขังที่ศาลจังหวัดเพชรบุรีแล้วค่ะอืม
ว่ามีการประกันตัวในชั้นศาลกันด้วยนะคะ
โอ้โหคนเราแบบพอช่วยคนแล้วเจออะไรแบบนี้เข้าไปเนี่ยนะมันก็เสีย ขวั ญและเสียกำลัง ใจด้วยเหมือน กันนะคะ อืมใ ช่เข้าใจค่ะ